คุณผู้ชมคะมีเพื่อนบ้านผิดชีวิตวุ่นวาย
แต่ถ้าเลือกเพื่อนบ้านไม่ได้จะทำยังไง
เออแล้วสงสารคนนี้จริง สงสารมากเพราะว่าเจออะไร
เจอเพื่อนบ้านเนี่ยปาร์ตี้กินเหล้าเปิดเพลงดัง
หันลำโพงมาทางบ้านของเธอแล้วเจอแบบนี้

เดี๋ยวไปลองฟังกันหน่อยว่าเสียงมันดังขนาดไหนค่ะ
โอ้โห เออเอออยู่แบบนี้ค่ะคือถ้าเกิดว่าอยู่ในวงปาร์ตี้ด้วยกันมันก็สนุกดีหรอก
ถ้าเราอยู่ในวงปาร์ตี้ด้วยกันเราก็เออเออเออเต้นไปด้วย
แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่ล่ะแล้วเรากำลังจะนอนแล้วล่ะ
แล้วได้ยินเสียงแบบนี้มันไม่ไหวนะ
แล้วมันไม่ใช่แค่วันเดียวนะเพราะว่าคลิปจากกล้องหน้าบ้านเนี่ย
จับภาพไว้หลายวันแล้ว เธอเก็บไว้หมดเลยค่ะ
เก็บคลิปเอาไว้หมด เลย บางวันก็เป็นเพลงสาวเทคนิคผมยิกตากลม
เอามาโพสต์แล้วก็บอกว่าเนี่ยดูสิคือเสียงมันดังมาก
แล้วตัวเธอเนี่ยนะคะบอกว่าเพิ่งจะได้ไล่ดูกล้อง
แล้วก็เจอพฤติกรรมเนี่ยจริงคนที่เขาได้รับความเดือดร้อน
เขาบอกแล้วนะบอกว่าให้บ้านนั้นลดเสียงหน่อยช่วงหัวค่ำ
แต่คือดึกกว่านั้นเขาบอกไม่คุยด้วยละไม่อยากคุยกับคนเมา
ทีนี้มันก็เกิดอาการแบบเหมือนกับไม่พอใจขึ้นมา
ฝั่งเพื่อนบ้านที่เขาได้รับผลกระทบจริงเขาบอกว่าก็อยากเลี่ยงนะ
ถ้าอยากพูดเนี่ยเขาติดป้ายไว้เลย
ปรดอย่าส่งเสียงดังรบกวนขอบคุณอันนี้คือติดไว้ในตัวบ้านของของเขานะ
เพื่อให้ทางฝั่งนั้นเวลาที่หันลำโพงมาเนี่ย
อย่างน้อยจะได้เห็น แต่สุดท้ายมันก็ยังมีค่ะ
ไม่รู้ว่าเวลาบอกให้เพื่อนบ้านเบาแล้วเขาจะประชดหรือเปล่า
ถึงหันลำโพงมาเราไปพูดคุยกับคนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยนะคะ
เขาอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่ง
พฤศจิกาที่ผ่านมาช่วงประมาณหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม
เพื่อนบ้านเนี่ยเขามากันหลายคนค่ะมีเพื่อนมาด้วยไง
แล้ว ก็จัดปาร์ตี้ดื่มเหล้าเปิดเพลงตัวเธอเนี่ยที่ได้รับผลกระทบ
อยู่บ้านหลังนี้มาอยู่หมู่บ้านนี้มาสิบกว่าปีแล้วนะ
พอได้รับความเดือดร้อนแบบนี้มันเจอมาตลอดเลย
ไปพูดกับเขาก็แล้วติดป้ายก็แล้วแต่เหมือนกับยิ่งบอกเขาน่ะ
เขาก็ยิ่งประชดหันลำโพงมามาทางบ้านของเธอค่ะ
แจ้งนิติบุคคลไปเรียบร้อยแล้วด้วยเอาเดี๋ยวฟังเธอหน่อยค่ะ
แจ้งนิติเนี่ยมันคือก่อนหน้านี้มันเคยเกิดเรื่องแบบนี้แล้ว
เสียงดังแบบนี้ใช่ค่ะ ปกติเขากินกันบ่อยไหมครับ?
แทบทุกวันค่ะ แทบทุกวันแต่ถ้าถ้ามีเสียงเพลงดังบ้างคือเป็นบางวัน ถ้าอ่าบ้านเนี้ยจะไม่เปิดเพลง แต่บ้านเนี้ยเขาเปิดเพลง อ่าพอ พอกินตรงวันกันเขาก็มารวมกัน ครับ อืม ทีนี้ถ้าเพื่อนบ้านดูอยู่เราอยากจะฝากบอกอะไรเขา ถ้าดูอยู่
ต้องการให้เกรงใจกันแค่นั้นค่ะไม่ได้อะไรเลย เธอก็บอกว่าไม่รู้จะทำยังไงนะ
พูดก็พูดไปแล้วเนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์ซ้ำซากนะฮะ
แล้วที่กลัวคุณสืบสกุลคือเธออยู่กับลูกไง
ก็กลัวว่าจะปลอดภัยไหมเขาจะมาทำอะไรหรือเปล่า
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยโทรไปถามนิติบุคคลของหมู่บ้านนี้

ให้เจ้าของบ้านที่เขาได้รับความเดือดร้อนไปแจ้งความแล้วล่ะ
แล้วทางพนักงานสอบสวนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะออกหมายเรียก
ให้เพื่อนบ้านที่ส่งเสียงดังสร้างความเดือดร้อนรำคาญ
ไปคุยไปเจรจาไปเคลียร์กัน
อันนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจที่ต้องดำเนินการตามกฎหมาย
นิติเองถามว่านิติทำอะไรได้บ้าง
นิติก็ไปเตือนเพื่อนบ้านที่เปิดเพลงเสียงดังเหมือนกัน
เตือนแล้วแต่อันนี้คือสิ่งที่นิติทำได้
คือทำได้เต็มที่เท่านี้แล้วอะค่ะ อืมนะฮะ